ท่านผู้ชมครับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิด สิบเก้า ในไทยวันนี้เนี่ย ห้าพันเก้าร้อยสิบหก ราย ค่ะ
เสียชีวิตไปอีกสี่สิบสี่ศพนะครับ
ถ้าเราแยกจำแนกเป็นพื้นที่ต่างเนี่ยใน ห้าพันเก้าร้อยสิบหก รายเนี่ย
กรุงเทพเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะแยกเป็นกรุงเทพ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ราย
ปริมณฑลห้าจังหวัดเนี่ย
ภาคใต้นี่หกร้อยเก้าสิบเก้าจังหวัดอื่นหกสิบเจ็ดจังหวัด

นี่จำแนกประมาณอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

กรุงเทพกับปริมณฑลผู้ติดเชื้อยังมากที่สุดนะฮะ

บอกว่าไปสวอปก่อนเข้ารายการ

หมอแจ้งมาว่าติดโควิดสิบเก้า

ให้ชัวร์เลยว่าตกลงผมติดจริงใช่ไหม ใช่เพราะคุณสมรักบอกว่า

และทุกข้อความที่ส่งเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ